วันนี้เป็นผู้ต้องหาในกลุ่มที่สามนะฮะจากชุดของอภิรักษ์โกธินะครับ
กลุ่มที่สองเนี่ยมีคุณพิงกี้นะฮะ
กลุ่มที่สามเนี่ยก็มีใบเตยนะฮะนักร้องดังแล้วก็ดีเจแมนที่เป็นสามีนะครับ
หลังจากที่เลื่อนมาฟังคำสั่งของทางอายการที่ขอเลื่อนเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดวันนี้นะครับอายการนัดมาฟังคำสั่งทางคดี
แล้วก็มีคำสั่งในการส่งฟ้องศาลนะฮะ
ล่าสุดศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับ
ส่วนนี้คือภาพช่วงเช้านี่คือดีเจแมนที่มากับภรรยาก็คือใบเตยนะฮะ
นักร้องสาวชื่อดังนะครับทั้งสองคนวันนี้มา รอฟังคำสั่งของพนักงานอายการนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้นะฮะนี่คือใบเตยนะครับ
นายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมนและนางสาวสุธีวันกุญชรหรือใบเตย
สองสามีภรรยาพร้อมพวกรวมหกคนนะฮะมีจำเลยที่หนึ่งถึงจำเลยที่หกนะครับ
ดีเจแมนนี่จำเลยที่หนึ่งนะฮะใบเตยจำเลยที่สองนะครับ
มากับทนายความแล้วก็นี่ฮะ จำเลยต่างนะครับ
นี่เป็นน้องชายของคุณใบเตยนะฮะ เพื่อมาเข้าพบพนักงานอัยการที่สำนักงาน
อายการฝ่ายคดีพิเศษสำนักงานอายการสูงสุด
หนึ่งก็คือร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนสองร่วมกันช่อกงประชาชน
สามร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนี่คือข้อหาที่ถูกแจ้งนะครับ
ก่อนเข้าฟังคำสั่งคดีจากทางอายการเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามใบเตยแล้วก็ดีเจแมน
ใบเตยก็จะมีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ส่วนนี้คือดีเจแมนนะครับ ดีเจแมนเนี่ยบอกว่าต้องขอรอดูก่อนว่าอัยการเนี่ยจะมี คำสั่งอะไรนะครับ
แล้วก็มีคุณแม่มาด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูเรื่องของการประกันตัวอีกทีนึงนะครับ
แต่อันนี้คือก่อนเข้าคือดีเจแมนบอกยังไม่รู้ว่าอายการจะมีคำสั่งอย่างไร
แต่ก็เตรียมหลักทรัพย์มานะฮะซึ่งหลักทรัพย์ประกันตัวเนี่ย
ดีเจแมนบอกยังไม่ได้เตรียมไว้ต้องรอให้แม่มาดำเนินการ
และวันนี้เนี่ยยังไงก็ไม่ขอเลื่อนนัดฟังคำสั่งอีกแล้ว
ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีคำสั่งอะไรมากกว่าตอนนี้ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยรอคุณแม่มา หมายถึงว่าอัยการใช่ไหมฮะ แต่พอประกันใช่ไหมพี่ถ้าเกิดอัยการมีคำสั่งทางคดี
ก็พอประกันใช่ไหมพี่ แต่ว่าแต่วันนี้มันต้องประกันก่อน ก็ต้องลองสู้ครับต้องลองสู้พี่แมน
นะพี่หมายความว่าถึงจะสู้แต่วันนี้ต้องเข้าขั้นตอน
กันตัวพี่ ก็พี่ยังไม่รู้เลยว่าคำสั่งวันนี้มันคืออะไร เพราะว่ามีคนมีมีเหตุคนอื่นหลายแบบ วันนี้จริงๆเรามีจุดประสงค์จะขอเลื่อนฟังคำสั่งไหมพี่ วันนี้ตั้งใจมาฟังเลยใช่ไหมพี่ ไม่นะ เราไม่ได้ไม่ได้ขอเลื่อนนะ ใช่ใช่ใช่

หลังจากนั้นดีเจแมนและใบเตยนะฮะรวมทั้งพวกรวมหกคนนะครับ
ก็เข้าไปฟังคำสั่งจากทางอายการนะครับ
ทางรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนะครับนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะครับ
บอกว่าคณะทำงานอายการมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกคนในทุกข้อหานะครับ
เนื่องจากคดีมีพยานหลักฐานเพียงพอให้สั่งฟ้อง
จากนั้นก็จะเสนออธิบดีอายการคดีพิเศษให้ดำเนินการต่อ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนส่งฟ้องต่อศาลอาญานะครับ
ซึ่งทั้งหมดก็มีสิทธิ์ยื่นประกันตัวได้แต่ต้องไปยื่นประกันในชั้นศาลนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับมีผู้ต้องหาในชุดเดียวกันกับดีเจแมนกับใบเตยอีกหนึ่งคน
จะเป็นชาวฮังการีนะฮะตอนนี้หลบหนีอยู่ต่างประเทศ
ทางอายการเนี่ยบอกว่าก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ
ก็คือออกหมายจับแล้วก็ส่งผู้ร้ายข้ามแดนนำตัวกลับมาดำเนินคดีที่ประเทศไทย
เขาก็รับรับทราบ ข้อคำสั่งนะครับที่คณะทำงานกับผู้บัญชาได้ตรวจแล้วนะครับ
ได้รับทราบคำสั่งแล้วครับก็คงเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ทุกคน
ถ้าถูกต้องคดีอย่างนี้ย่อมมีความไม่สบายใจ
เพราะฉะนั้นผมว่าคดีที่เกิดขึ้นอย่างนี้น่าจะเป็นตัวอย่างกับสังคมที่ต่อไปนะครับ
ใครก็ตามที่เราจะต้องประกอบอาชีพและเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
ก็คงต้องมีความระมัดระวังแล้วก็รอบครอบที่เราจะไม่เข้าไป
ไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปร่วมสนับสนุนหรืออาจจะเป็นตัวการร่วม
หลังจากนั้นทางพนักงานอายการก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนนะครับ
ส่งฟ้องต่อสารอาญานะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งก็มีน้องชายและผู้จัดการส่วนตัวของใบเตยนะครับ
ก็คือชาญวิทย์ทวีสินนะครับ
ในส่วนของใบเตยเนี่ยน้องชายนำหลักทรัพย์เป็นเงินสดห้าล้านบาท
นี่นะฮะส่วนของดีเจแมนเนี่ย
คุณแม่นะครับก็คือนางพิมพ์แขกุญชรณยุธยานะครับนำหลักทรัพย์ เป็นเงินหนึ่งแสนบาทนะครับ
สุดท้ายศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งหกคน
นะครับก็คือไม่ให้ประกันตัวนะฮะซึ่งจากการสอบคำให้การจำเลยแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งถึงหกให้การปฏิเสธนะครับ
นัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งในวันที่สิบกรกฎาคม
โดยสารอาญาพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่า
จำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิดหลายกรรม
ลักษณะการกระทำเป็นขบวนการอันมีมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก
ส่งผลเสียในวงกว้างพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรง
หากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่า
จำเลยจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวดีเจแมนแล้วก็ใบเตยเนี่ยไปคุมขังที่เรือนจำ
ในช่วงการฝากขังนะฮะดีเจแมนก็จะอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ส่วนใบเตยก็ไปที่ทันทะสถานหญิงกลาง
นี่ตอนที่รถเรือนจำก็มาคุมตัวไปนะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปรอดูแล้วว่าการต่อสู้ในชั้นศาลจะเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะ
เพราะทั้งหมดเนี่ยให้การปฏิเสธข้อหานะครับ
ทั้งสามชุดเนี่ยนะคะอย่างที่พี่อุ๋ยบอกไป
ก็มีเพียงคนเดียวที่ได้ประกันตัวก็คือคุณพิงกี้สวิกาชัยเดช

แต่ไม่ได้ประกันตัวในวันแรกที่มีการยื่นฟ้อง
เป็นความพยายามในการยื่นประกันหลายครั้ง
คือก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำก่อนสักพักใหญ่
แต่ทีนี้เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการยึดทรัพย์
แล้วก็นำมาขายท่อตลาดนำมาคืนให้กับผู้เสียหาย

โอ้ต้องมีคำสั่งสารสารดีกานะฮะ
ต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย
ทรัพย์สินไหนไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด

แล้วก็มีการแจกจ่ายให้กับผู้เสียหายในลำดับต่อไป

ก่อนที่จะต้องเข้าไปในเรือนจำกันหน่อยค่ะ
คือทั้งสองคนก็เครียดอย่างเห็นได้ชัดนะคะ

และเมื่อวานตลอดทั้งวัน

มาดูของคุณใบเตยก่อน
แชร์สตอรี่ในอินสตาแกรมนะคะเป็นคำคมเขียนเอาไว้ว่า
ขอบคุณตัวเองทุกวัน การขอบคุณตัวเองคือการตระหนักในคุณค่าตัวเอง
เป็นวิธีการที่เราจะใช้เพื่อบอกรักตัวเองขอบคุณนะที่ตื่นขึ้นมาในทุกวัน
ขอบคุณนะที่ผ่านเรื่องราวต่างในวันนี้มาได้
ขอบคุณที่แม้เหนื่อยแต่ก็ไม่เคยหยุดพยายาม
ขอบคุณที่ทำเพื่อตัวเองและคนที่รักขนาดนี้ขอบคุณนะ
อันนี้ที่คุณใบเตยโพสต์เอาไว้ใน ไอ จี Story นะคะ ครับ
ค่ะ ก้มกราบเท้าคุณแม่นะคะแม่ป๋องพิมพ์แข
คุณแม่ก็เป็นดาราอาวุโสชื่อดังตอนที่ไปวัดชนะสงคราม

ศัตรูภัยพานวินาศสันติ เมื่อสองวันก่อน
ดีเจแมนก็โพสต์ภาพภาพคุณแม่ขณะที่ไปไหว้พระ
แล้วก็มีแคปชั่นว่ารักแม่นะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เข้าใจว่าทุกอย่างมันแตกสลายพ่อจะอยู่ข้างเสมอ
คนก็ส่งข้อความไปให้กำลังใจกันเยอะนะคะ ทีเนี้ยค่ะ
หลังจากมีการที่เลื่อนไปช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
เลื่อนที่จะไปพบอายการใช่ไหมคะ

ทั้งสองคนเครียดไหมยังอยู่ในเมืองไทยไหมมีการโพสต์อะไรบ้าง
คือดีเจแมนเขาก็ตระเวนทำบุญเยอะเลยนะคะ
ไปวัดแหลมท่าน้ำพระประแดงหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงและวัดชนะสงครามค่ะ ครับ
ต้องย้อนไปเมื่อปี ห้าเก้า เลยนะครับทุกผู้ชมครับ คือในช่วงนั้นอภิรักษ์โกธิ
ซึ่งดีเจแมนตอนนั้นลงทุนไปก่อนหนึ่งแสนบาท จนมาพบว่าเงินที่ลงทุนไปหนึ่งแสน
รวมเงินลงทุนไปหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็มีการชักชวน คนอื่นเนี่ยมาร่วมลงทุนด้วยนะฮะ
แล้วก็จะปรากฏภาพนะฮะเวลาที่เขาไปประชุมกัน หรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน
ลักษณะที่ดีเจแมนเองก็จะอยู่เนี่ยฮะจะมีอภิรักษ์โกธิอยู่ด้วยตลอดนะครับ
ซึ่งดีเจแมนเองก็ออกมาชี้แจงล่าสุดเนี่ยนะฮะก่อนที่จะมาฟังคำสั่งทางอัยการในครั้งนี้เนี่ย
บอกว่าเขาก็เหมือนกับอภิรักษ์เนี่ยก็จะพยายามเข้ามาใกล้ชิดกับเขา
ไปไหนก็พยายามจะขอไปด้วยมันก็เลยมีภาพถ่ายอยู่ด้วยกันเยอะนี่นะฮะ
จากนั้นปีหกสองนะครับช่วงตุลาคม มีข่าวดีเจแมนหอบสินสอดสี่สิบห้าล้านบาทนี่
ไปสู่ขอไปแต่งงานกับใบเตยนักร้องสาวชื่อดังนะครับ
ซึ่งสินสอดทองมั่นเงินทองต่างในการแต่งงานในครั้งนั้นเนี่ย
ทองคำน้ำหนักสี่สิบห้าบาทแหวนมั่นห้ากรัฐ
มีเงินสดอีกจำนวนนึงทีนี้หลายคนก็เริ่มจับตาแล้วว่า
ตกลงแล้วเนี่ยเส้นทางการเงินต่างของเขาหรือว่าความร่ำรวยของเขาเนี่ย
มันเป็นมายังไงค่ะนะฮะใบเตยเองตอนนั้นก็ออกมาเคลียร์เรื่อง
เงินค่าสินสอดสี่สิบห้าล้านนะครับหลังจากที่ถูกโยงว่าเอ๊ะมันจะไปได้มา
จากไหนแบบไหนอย่างไรนะครับโดยเธอบอกว่ามันเป็นเงินสินสอด
ไม่ใช่เงินสดมันจะเป็นลักษณะของทรัพย์สินทั้งบ้านทั้งเพชรทั้งทอง
หรือที่มีข่าวว่าโอ้โหนี่ในงานแต่งงานเนี่ยอภิรักษ์โกธิเอาเงินสดใส่ซอง
มาช่วยงานเนี่ยสิบล้านบาทยืนยันว่าไม่จริงจัดงานกันเอง
ไม่เคยมีอภิรักษ์เนี่ยมาให้เงินใส่ซองอะไรนะครับ
บางเรื่องก็มีสปอนเซอร์มาช่วยจัดงานให้
กันยายนหกห้านะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
โดยที่ประชุมมีมติเรียกสี่จากล็อตสิบหกคนนะ
มาก่อนวันนัดหนึ่งวัน ทั้งคู่ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันความบริสุทธิ์
ภายในวันที่สามสิบกันยายนหกห้า
ส่งเอกสารส่งหนังสือแก้ข้อกล่าวหามาเรียบร้อยนะฮะ
พร้อมทั้งเรื่องของธุรกรรมทางการเงินต่างนะครับ
ต่อมาสิบสี่กุมภาพันธ์หกหก
รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดเปิดเผยว่า
ส่งฟ้องมายังอายการสำนักงานคดีพิเศษนะฮะ
มาที่สำนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษ
เพื่อมาฟังคำสั่งพนักงานอายการ
แต่ตอนนั้นพนักงานอายการได้ขอเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องออกไป

มีเอกสารในคดีบางประเด็นที่ยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จ

ตอบข้อสักถามกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ ค่ะ
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ต่างกับอภิรักษ์โกธิ
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแบบไหนอย่างไร
จากนั้นสิบเมษายนหกหกนะฮะ
ซึ่งเป็นวันที่ต้องไปฟังคำสั่งของพนักงานอายการนี่แหละ

วันนั้นใบเตยขอเลื่อน
เนื่องจากไส้ติ่งอักเสบ

โดยบอกว่าต้องไปขอเตรียมหลักทรัพย์ไว้ก่อน
หากอายการมีคำสั่งฟ้องศาลจะต้องขอประกันตัวนะครับ

นัดให้มาฟังคำสั่งวันนี้นะครับ

ก็อย่างที่ทราบนะฮะอายการก็มีคำสั่งฟ้องศาล

แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็น่าจะมีความพยายาม
ในการยื่นขอประกันตัวในครั้งต่อไปนะคะ
เพราะว่ายังยื่นขอประกันตัวได้อีกนะคะ